กับเรื่องของพิธีต่างแล้วก็การขอโชคลาภ
คำชโนธบ้านดุงอุดรธานี
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศพิธีบวงสวง
เหรียญเจ้าปู่ศรีสุโธนาคาราช
ติดตามพร้อมเรื่องอื่นในหัวเขียวข่าวเด็ดวันนี้ค่ะ
เปิดด้วยเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นระหว่างพิธีบวงสวงเลยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นพญานาคอยู่บนก้อนเมฆไหม

เขาบอกว่าเป็นก้อนเมฆที่มีรูปเหมือนพญานาค

เขาบอกว่าก้อนเมฆก้อนนี้ทอดยาวอยู่บนท้องฟ้า
ระหว่างที่มีพิธีบวงสวงเหรียญเจ้าปู่ศรีสุโธนาคาราชรุ่น
รวยพันล้านบันดาลทรัพย์รุ่นแรก
อยากได้สักเหรียญเหมือนกันนะคะ
นอกจากนี้นะคะก็มีพิธีบวงสวงลูกสะกด
ด้วยลูกสะกดนี้เขาเป็นเครื่องรางของขลังอะนะคะอีกอย่างหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องของความคงกระพัน
ชื่อรุ่นว่าสะกดเงินสะกดทอง
พิธีนี้จัดขึ้นที่ลานบวงสวงที่คำชโนธนี่แหละค่ะเมื่อวาน

ฮือฮาเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของเมฆ

น่าจะมารับรู้ถึงการทำพิธีค่ะ
พระเกจิชื่อดังสองรูปมีการทำพิธีเจิมลงอัคระเหรียญต้นแบบของรุ่นรวยพันล้านบันดาลทรัพย์เก้าสิบเก้าเหรียญ
ซึ่งจะเปิดจองเหรียญรุ่นนี้ได้สิบสี่กุมภาพันธ์อืม
และที่พลาดไม่ได้ค่ะ บรรดาคนที่หาอะไร หาอะไรดี
หาอะไรล่ะ เออ หาตัวเลขไง บรรดานักเสี่ยงโชคไปค่ะขันน้ำมนต์ก็มีนะคะจากพิธีบวงสรวง
ทำไมถอนหายใจยาวจังอ๋ออยู่ในใจด้วยดิฉันดูไม่ออกเลย โจทย์โจทย์วันนี้ยาก
คุณยังทำได้อีกเหรอคะคุณ ทำได้นี่เห็นไหมโอ้ชัดเจน คุณใช้คำว่าเห็น

เอาแล้วแต่ใครแล้วแต่สายตาใครแล้วแต่จินตนาใครจินตนาการของใครแล้วกันนะคะ

พาไปดูบรรยากาศการขอโชคขอลาบจากท้าเวสุวรรณกันหน่อย

ที่แรกนี่ปราจีนบุรีนะคะ อยู่ที่วัดจิกสูงในอำเภอเมือง
นักเสี่ยงโชคพากันไปไหว้ขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณค่ะ
บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถเก่าแก่กว่าร้อยปีจุดนี้แหละค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีนางสาวศิราวัสยานามนครอายุสี่สิบเจ็ดปี
เขาแต่งชุดนางรำสวยงามทีเดียวนะคะไปรำแก้บนถวายด้วย
เธอเล่าว่าเธอมีอาชีพเป็นพยาบาลประจำโรงพยาบาลกบินบุรี
ก็นับถือท้าวเวสสุวรรณมานานแล้ว ล่าสุดเนี่ยเธอได้รับโชคลาภนะคะ ถูกรางวัลงวดที่ผ่านมารับทรัพย์ไปโอ้โหด้วย
เกือบหนึ่งล้านบาท โอ้ โห เธอก็เลยมารำแก้บนแบบนี้ล่ะค่ะ อยากไปรำแก้บนบ้าง อื้อ ฮื อ ค่ะ

ขณะที่นางพิมนิสาคำนึงกายสิทธิ์นะคะแม่ค้าขายลอตเตอรี่ภายในวัดก็บอกว่า
เมื่องวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาก็อธิษฐานเสี่ยงทายล้วงไข่ในหาย
ได้เลขเด็ดมาสามตัวก็คือศูนย์แปดสามแปดนำไปเสี่ยงโชคโอ้โหเธอถูกรางวัลเกือบหนึ่งแสนบาท
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนำเลขเด็ดของเธอไปเสี่ยงโชคก็ถูกรางวัลเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นเงินเกือบล้านบาททีเดียวค่ะส่วนงวดนี้เธอบอกเธอเสี่ยง
มาเธอได้เลขมาเหมือนกันสามตัวเอาล่ะสามตัวเลขอะไรเธอโชว์ให้เห็นอยู่ใช่ไหม
ใช่ เห็นไหมลองเพ่งดูคุณทัศนัยคุณดูดี อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
คล้ายกับงวดที่ผ่านมาสิ อ๋อใช่ไหมอะต่อกันอีกที่เดี๋ยวจะไม่จุใจ
ไปที่วัดจุกกระเชอค่ะอยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โอ้โหที่นี่คึกคักไปด้วยชาวบ้านเหมือนกันไปไหว้ขอพรทาเวสุวรรณเศรษฐี
หุ่นปั้นขนาดความสูงห้าเมตรสิบเก้าเซนติเมตรวัดทางวัดเนี่ย
เขามีการจัดพิธีบวงสวงไปแล้วนะคะเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วก็เปิดให้ชาวบ้านเข้าไปไหว้ขอโชคขอลาภได้ทุกวันค่ะตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
นายชนะขำฉายศรีอายุห้าสิบเอ็ดปีพี่เสื้อฟ้าฟ้าคุณผู้ชมดูสิ
เขาเล่าว่าเคยมาขอโชคขอลาบนะปรากฏว่าสมหวังถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสามตัว
รวม สิบสาม ใบ เป็นเงินรางวัล ห้าหมื่นสองพัน บาท
ก็เลยมาแก้บนครั้งนี้นะคะพร้อมจุดประทัดเสี่ยงทายด้วย
นำเลขประทัดเนี่ยเลขปลายประทัดเนี่ยไปเสี่ยงโชค
งวดกลางเดือนนี้ด้วยล่ะค่ะยังมีอีกคนนึง
คุณพี่โสภาเฉียงเอกอายุสี่สิบแปดปีบอกเหมือนกันโอ้
พี่ก็มาแก้บนเหมือนกันล่ะค่ะเพราะว่าพี่เนี่ยดวงดี
ถูกรางวัลมาแล้วสามงวดติดต่อกันแล้วก็ได้รับเงินรางวัลรวมกว่าห้าแสนบาท
โดยเลขเด็ดที่ได้เนี่ยไม่ได้มาจากไหนหรอก
มาจากที่โชว์ให้เห็นกันนี่แหละเลขปลายประทัดนั่นแหละ
จุดทูปเสียงท้ายก็มีเหมือนกันคุณพี่เขามีมาโชว์ไหม
มีไหม โอ้ไม่มี มีไหมคะ
ลุ้นกันเอาเองค่ะ
บางคนเขาไม่อยากโชว์ไงเดี๋ยวมันเคลื่อน
เคลื่อนใช่ไหม คนคนนั้นคือ เรานี่แหละ